ท่านผู้ชมครับตามกันต่อหน่อยนะฮะ
คดีนี้ก็ต้องรอการสะสางตามหาตัวคนร้ายอยู่นะครับ
นายธนุใจดีวัยแปดสิบเอ็ดปี
ที่ทางลูกหลานเขาบอกถูกส่งข้อความมาเรียกค่าไทยหนึ่งล้าน
ทีแรกโทรมาก่อนจากผู้ชายนะเป็นชาวเมียนมา
แล้วสุดท้ายมาเจอเป็นศพ

หัวปักทิ่มในบ่อน้ำที่มันลึกร่วมสี่เมตรนะครับ
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านหาดตุ๋นตำบลปากจันทร์

นี่ฮะเจอศพเมื่อสองสามวันก่อนนะฮะ

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ต้องนั่งรถกระบะโฟลวิวเข้าไปนะครับ

นี่เป็นระยะทางจากบ้านของครอบครัวของนายธนุ
แต่เขาไม่ค่อยจะอยู่ที่บ้านส่วนมากจะมานอนบ้านสวนนะครับสำหรับผู้ตาย
ซึ่งตรงนี้มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะเคยเห็นนายธนุนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ออกไปจนถึงบ้านสวนอะไรห้าหกนาทีเนี่ยระยะทางเจ็ดกิโลเมตรได้
นี่ฮะที่จะเคยเห็นตรงนี้นะฮะ
นายธนุนี่เขามีสวนอยู่ สามสี่ จุดด้วยกันนะครับ
มียางพารามังคุดจำปาดะปาล์มน้ำมันเนี่ยนะฮะ
พอเข้าไปถึงที่สวนแล้วเป็นบ้านพักที่นายธนุ
เขาจะมานอนเฝ้าสวนที่นี่อยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับ

ยังแขวนอยู่ที่เดิมนี่ สวนมังคุดยังมีพวกแกงส้มไข่พะโล้ขนมหม้อแกงข้าวเหนียวสังขยาอยู่เลย
นี่นะฮะ เราได้เจอชาวบ้านที่ปลูกบ้านระหว่างทางเข้าบ้านสวนของนายธนุนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่แปดกรกฎาคม เห็นนายธนูเนี่ยนั่งรถไปกับนายสุรินทร์
นายสุลินนี่จะเป็นคนขี่รถมารับมาส่งเป็นประจำ
วันนั้นเห็นตอนหกโมงเช้า ส่วนตอนเย็นไม่เห็น
ที่สำคัญในช่วงสองสามวันก่อนเกิดเหตุ
สังเกตเห็นชาวเมียนมาสองคนที่ไม่เห็นหน้ามาก่อน
ขี่รถเข้ามาในพื้นที่สวนแถวนี้ ยังผ่านหน้าบ้านเข้าไปเลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจะมาหาเพื่อนอะไรหรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ทำให้ชาวบ้านแถวนี้หวาดภาวะ
เพราะว่าส่วนมากคนงานแถวนี้เนี่ยจะเป็นคนเมียนมาทั้งนั้น
คนนอกมาทำพม่าน่ะมันต้องเห็นเนี่ยพม่าสองคนนะพม่าวิ่งข้าววิ่งอ้อยอยู่สองคนดำแดง
อะ มาไปนะ เคยวิ่งเท้าแต่ว่าไม่รู้ว่ากับมาจะไหน

คนงานของนายธนุแล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่กำลังถูกสอบสวนอยู่
ครับ วันนี้บ้านปิดเงียบนะฮะ
มีใครอยู่นะฮะ เห็นบอก ตำรวจเนี่ยมาพาตัวไปสอบที่โรงพักกันหมด
ล่าสุดหลังจากมีข้อมูลว่าวันเกิดเหตุในซอผู้ต้องสงสัยไปที่ร้านขายของชำ
เพื่อเติมเงินโทรศัพท์อ่าเพราะว่ามันมีการโทรมาหาหลานของผู้ตายเขา
ค่ะส่งข้อความมาคุยด้วยอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้เราก็ไปที่ร้านขายของชำอยู่แถวๆนั้นนะครับ
เจ้าของร้านไม่อยู่เหมือนกันแต่ได้ภาพวงจรปิด สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีวันที่แปดกรกฎาคม จะเห็นว่าในซอมาซื้อขนมกับน้ำหวานสี่ขวด เติมเงินมือถือด้วยเติมไปสามสิบบาท
แล้วก็ออกจากร้านไปนี่ในซอนะฮะ จนช่วงเที่ยงวันนี้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบที่ร้านขายของชำนะครับ
เพื่อมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม เมื่อวานพี่สาวของนางเบี้ยวเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนนึง
ยอมรับว่าผู้หญิงที่เข้าไปในบ้านสวนของนายธนุช่วงเย็นวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือนางเบี้ยวจริงนะก่อนจะเข้าไปที่บ้านสวนเนี่ยเบี้ยวก็ไปที่ร้านขายของชำก่อน
เราก็ไปร้านขายของชำอีกทีนึง นะฮะคุณจ๋าแจ่มสีได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ของวันเกิดเหตุจะเห็นว่านางเบี้ยวเนี่ย เข้าไปซื้อของไปเปลี่ยนแก๊สหุงต้มด้วย
แล้วออกจากร้านตอนสิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเพื่อจะไปบ้านสวนของนายธนุ
ตามที่มีคนเขาบอก ทีนี้ถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ยจะพบว่าอย่างนี้ฮะ
กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร.
ออกมายืนยันว่านายธนุเนี่ยเสียชีวิตในวันนั้นนะฮะ
หลังจากที่เจอศพในบ่อน้ำแล้วส่งไปตรวจสอบ
โดยวันนั้นเนี่ยแปดกรกฎาคมหกนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเช้า
นายธนุเรียกให้นายสุลินมารับเพื่อไปส่งที่บ้าน
จากบ้านสวนไปส่งที่บ้านซึ่งห่างสักประมาณเจ็ดกิโล
แล้วตอนเย็นสิบสี่นาฬิกานายสุรินมารับนายธนุที่บ้าน
เพื่อกลับมาส่งที่บ้านสวน สิบเจ็ดนาฬิกามีในซอ
เติมเงินโทรศัพท์มือถือแล้วก็ซื้อของที่ร้านชำ
นาฬิกาสิบห้านาทีวันนั้นนางเบี้ยวมาเปลี่ยนแก๊สหุงต้มที่ร้านชำ
นาฬิกาสามสิบนาทีนางเบี้ยวไปหานายธนุที่บ้านสวน
เพื่อไปถามราคาผลไม้แต่ไม่เจอนายธนุ
วันที่เก้ากรกฎาคมวันรุ่งขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้า
ลูกชายนายธนุก็คือนายธวัฒน์เอากับข้าวไปให้พ่อที่บ้าน
แต่ไม่ได้เรียกคิดว่าพ่ออยู่ข้างบนก็เลยแขวนเอาไว้
นาฬิกาคนงานในสวนโทรมาถามว่าเห็นนายธนุไหม
ทีนี้เริ่มค้นหากันแล้วว่าหายไปไหน
จนช่วงบ่ายนะฮะสิบสามนาฬิกามีโทรศัพท์เบอร์แปลก
โทรมาหาหลานของนายธนุนะแล้วเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
เปลี่ยนเป็นส่งส่งข้อความมาเป็นการต่อรองเพื่อเรียกค่าไถ่หนึ่งล้าน
จนวันที่สิบกรกฎาตอนเก้าโมงเช้ามาเจอศพนายธนุในบ่อน้ำ
เราไปคุยกับนางเบี้ยวนะฮะนางเบี้ยวบอกไม่ขอให้ข้อมูลนะครับ
บอกรอให้ตำรวจจับคนร้ายเองดีกว่า อย่ามาถามอะไรเธอมากกว่านี้เลย
ขณะที่ผู้ที่เป็นล่ามบอกว่าเธอเนี่ยเป็นล่ามแปลภาษาเมียนมามาสิบปีในพื้นที่
วันนี้ทางตำรวจก็ให้มาทำหน้าที่แปลภาษาในการสอบผู้ต้องสงสัยให้
ซึ่งตัวเธอ ขอให้มั่นใจว่าไม่มีข้อมูลอะไรที่จะหลุดลอย
ว่าออกนอกเหนือจากการที่มีการประสานพูดคุยกันแน่
อันนี้อันนี้ลุงแดงนะลุงแดงเป็นล่ามนะฮะ
ลุงแดงบอกว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ก่อเหตุ
บอกกับลุงแดงเป็นภาษาเมียนมาให้ช่วยเหลือในเรื่องทางคดี
หรือให้ตัวลุงแดงเนี่ยพูดกลบเกลื่อนให้เพราะเป็นล่ามไง
แต่ลุงแดงบอกยืนยันว่าอะไรจริงก็ว่าไปตามจริงนะ
ชาวเมียนมาที่ต้องสงสัยสอบพูดแบบไหนก็จะพูดแบบนั้น
เพื่อบอกกับตำรวจต่อนะฮะโดยจะยึดถือความถูกต้องชัดเจนให้มากที่สุด
อยู่ประเทศไทยครับ ครับผมตรงไปตรงมา คำไม่ล้มลักไล่เลยครับ ครับ ครับผม ครับ ไว้ใจได้เลยครับ ข้อมูลนี่คือจะมีบัตรไม่มีบ่ายเบี้ยงเลยใช่ไหมเคยเคยมีไหมประเด็นที่ว่าทางผู้ต้องหานี่บอกเราเป็นภาษาพม่าว่า ห้ามบอกข้อนี้เรื่องนี้ปนี้เคยมีครับผม ครับผมเคมีครับแต่นั่นมันช่วยมันตี มันก็ทำไปแล้วแล้วเราก็ตรงต้องตรงไปตรงมาลบไปลบมาไม่ได้เรามีอันตรายเยอะ แต่ว่า
เคมีครับเคมีครับ แต่นั่นผมไม่ยอมเลยครับ คนที่พลิบไปนี่เขาไม่ยอมเลย
วันนี้ตำรวจได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบเพิ่มอีกสามคนนะฮะ
เป็นผู้ชายชาวเมียนมาทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนในซอยังถูกคุมตัวสอบสวนอยู่เหมือนเดิม
ทำให้วันนี้ยังมีอยู่สี่คนด้วยกันที่คุมสอบอยู่นะฮะ
เป็นข้อสงสัยที่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องวงจรปิดหลายจุดนะ
อย่างที่ปรากฏเห็นในซอไปซื้อน้ำหวานสามขวดอะไรอย่างนี้
ก็ต้องไปขยายผลเพิ่มเติมว่าเออมันเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกับสามคนนี้ไหมทำไมต้องซื้อสามขวด หรือดื่มคนเดียวหรืออะไรยังไง

ใช่ค่ะก็มีแต่ผู้ต้องสงสัยยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ ครับ